เปิดปากกับภาคภูมิ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้ง

สุด แล้วเขาก็จับไม้จับมือกับบรรดาผู้ที่จะชวนกันมาเป็น
พักร่วมรัฐบาลแล้วคือซีกของก้าวไกลท่านติดตามมาตลอดนะ
แต่คำถามก็คือว่าพักก้าวไกลเนี่ย จะฝ่าฟันไปถึง
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี แล้วส่งให้หัวหน้าพรรคคุณพิธาขึ้น
เป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทยได้หรือไม่อย่างไร เพราะปัญหา
ก็คืออย่างที่ท่านทราบ ด้วยตัวเลขสอสอในมือของพรรครัฐบาลที่
มีก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยมีอยู่สามร้อยสิบเสียงสส แต่กึ่งหนึ่ง
ของรัฐสภาสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเท่ากับก้าวไกลยังขาดอีกหกสิบหกเสียง
จะเพิ่มจากไหนจะเอาจากไหนจากสวหรือจากพักที่ไม่ได้อยู่
รัฐบาลด้วยกันก็คือคั่วรัฐบาลเดิมที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
อนาคตท่านผู้ชมครับวันนี้ คุยกันเรื่องนี้ฮะ เปิดปากกับภาคภูมิ
ผมคุยกับ สองนักการเมืองหนุ่ม สองนักการเมืองรุ่นใหม่ของประเทศ
ไทยนะครับ คุณพริศวัชละสิน แล้วก็เป็นว่าที่สสบัญชีราย
ชื่อของพักเก้าไกลด้วยเป็นผู้จัดการการรณรงค์สื่อสารนโยบาย
ของพรรคก้าวไกลอีกท่านหนึ่งนะครับคุณตรีรัตน์สิริจันทโรภาสเป็น
สวัสดีครับคุณผลิตคุณตรีรัฐนะฮะ ต้องแสดงความยินดี
คุณพระฤทธิ์ว่าที่สอสอนะ คุณธีรัตน์ยังไงให้กำลังใจ
ลงสนามเลือกตั้งสสครั้งแรก แต่ก็ได้มาหก ครับ
คนนะครับก็ตั้งใจทำเต็มที่ครับ

ตกลงร่วมรัฐบาลกันแน่นอนไหมไทยสร้างไทยก้าวไกล

คือว่าพักใดก็ตามที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่ง

และไม่ได้มีลุงตู่ลุงป้อม

ซึ่งเดี๋ยวต้องคุยกันนะแต่ก้าวไกลเข้ามาแรงจริงการเลือกตั้งครั้งนี้
คือถ้ามองกว้างกว่าแค่คะแนนของพรรคก้าวไกลเนี่ย
แล้วก็ได้คะแนนเสียงเกินสิบล้านคะแนนเสียงนั่นก็คือพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย
ซึ่งเป็นสองพักที่อยู่ในคั่วฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
กระแสหรือว่าลมแห่งการเปลี่ยนแปลงความต้องการอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันสูงมาก
แล้วก็ถูกสะท้อนออกมาผ่านคู่หาเลือกตั้งครับ

ไม่มีนะปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารอะไรพวกนั้น

เอาทีนี้ คุณผลิตครับเมื่อวานนี้เนี่ยเห็นออกจดหมายเปิดผนึก

ถึงสว ยังไงกันเนื้อหาใจความต้องการส่งสารสื่อสารไปยังสวยังไง
ครับก็คือว่าต้องต้องตั้งต้นก่อน
ว่าปัจจุบันเราไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูลที่มีกติกาที่เป็นประชาธิปไตย
หากเราอยู่ในกติกาประเทศที่กติกาเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
พอมีการเลือกตั้งสอสอเสร็จแล้วสอสอห้าร้อยคนเนี่ย
การเลือกว่าใครจะเป็นนายกเนี่ยก็จะอิงกับคะแนนหรือว่าการลงคะแนนเสียงของสสที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
พูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่า นายกคนไหนหรือพรรคไหนสามารถรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรเกินสองร้อยห้าสิบเนี่ย
ก็เป็นรัฐบาลนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยพรรคก้าวไกลเราก็มีการเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งรวมกันทั้งหมดเนี่ยรวมพรรคก้าวไกลด้วยเป็นหกพรรคซึ่งจะทำให้มีคะแนนเสียงรวมกันเนี่ยสามร้อยสิบ
ทีนี้ที่ผ่านมาเราก็พยายามบอกว่าไอ้มาตรา
แต่จะเห็นว่าที่ผ่านมา สามสี่ ปีเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เข้าไปในที่การพิจารณาของรัฐสภา

เพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคก้าวไกลเราเรียกร้อง
แล้วก็ความจริงเรียกร้องมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง

คือการบอกว่าหากสวต้องการจะเคารพหลักการประชาธิปไตย
ว่าประชาชนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน
ในการกำหนดอนาคตประเทศผ่านคูหาเลือกตั้งเนี่ย
สวควรจะโหวตให้กับนายกและรัฐบาล
ที่สามารถรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่ง

เพราะฉะนั้นข้อหลักการนี้มันไม่ได้เป็นการบอกว่า
จะต้องให้สวมาชื่นชอบก้าวไกลโดยเฉพาะ
หรือว่ามาโหวตให้ก้าวไกลเพราะว่าเราเป็นพักก้าวไกล

สามารถจัดตั้งรัฐบาลที่รวบรวมเสียงข้างมาก

ซึ่งผมก็พยายามจะ ยกเหตุผลต่าง
คือในมุมหนึ่งแหละคือมันคือการยืนยันหลักการประชาธิปไตย

เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าถ้าคุณยึดคำพูดหรือว่าหลักการที่คุณเคยพูดไว้เนี่ย
คุณก็ควรจะเคารพหลักการนี้อย่างเช่น
ที่เคยสนับสนุนการยกเลิกอำนาจสวเลือกนายก
นะครับที่ผ่านมามีการเสนอเข้าสภา
ก็มีการโหวตสนับสนุน ผมก็คิดว่าในเมื่อ หกสิบ คนนี้ก็เห็นตรงกันว่ามาตรา สองเจ็ด
เห็นตรงกันว่าไม่ควรจะต้องมีมาตรานี้อยู่

ก็จะใช้หลักการของการเคารพ

เพื่อลงมติในการเลือกนายก
คือในสภาชุดที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วก็ทางสภาผู้แทนเองก็ด้วยเนี่ย
เคยเสนอแก้กฎหมายเรื่องนี้

ร่วมโหวตเลือกนายกห้าปีแรกของการบังคับใช้
ตัดทิ้งไปเลย อืมซึ่งผมแชร์เอ่อ

คือจริงมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ร่าง แต่เอาแค่ร่างที่เกี่ยวข้อง
มาตรานี้โดยเฉพาะเนี่ยเสนอสามครั้ง ไม่ไม่

ครั้งแรกเนี่ยคือช่วงพฤศจิกาหกสาม ครั้งที่สองคือมิถุนา
อันที่สามคือกันยาหกห้านะครับก็ไม่ถึงแต่ว่าเนี่ยผมไปย้อนดูการลงมติ
ก็มีสวอย่างน้อยหกสิบคนที่เคยลงมติเห็นชอบอย่างน้อยหนึ่งในสามครั้ง

ใช่ครับเพื่อเพื่อจะยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกใช่ครับ
มันไม่ถึงแปดสิบ แต่มันมีสวหกสิบคน ที่เขาบอกว่าเขายินดี ไม่ถึง ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็มีหลายคนจากหกสิบคนนั้นที่ออกมาชี้แจงแล้ว
ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาว่าจะเคารพหลักการนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ผมคิดว่าเราขอเรียกร้องให้ยืนยันหลักการเดิมเท่านั้นนะครับ

ทีนี้คนที่ไม่โหวตยกเลิกอำนาจสวเลือกนายก

เพราะว่ายังไงอำนาจนี้ก็ไม่มีราคาอยู่ดี

ก็คือพูดง่ายคือถึงแม้จะมีอำนาจในการเลือกนายกอยู่เนี่ย
เขาก็รู้ว่าถ้าใช้อำนาจนี้ในทางที่ไม่ชอบ

ที่ไม่ได้รับความไว้วางใจจากเสียงของสสเกินกึ่งหนึ่งเนี่ย
นายกคนนั้นรัฐบาลชุดนั้นก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดี

จะผ่านกฎหมายอะไรก็ผ่านไม่ได้ผ่านงบประมาณอะไรก็ผ่านไม่ได้

เพราะฉะนั้นสวบางคนที่ไม่ได้โหวต

ให้เหตุผลว่าที่ไม่ยกเลิกเพราะว่าอำนาจนี้

เพื่อบิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชนได้อยู่ดี
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นสวหลายคนที่บอกว่า
ถ้าย้อนไปปีหกสองที่พยายามจะอธิบายว่าทำไมสวถึงโหวตให้กับพลเอกประยุทธ์
เขาก็ให้เหตุผลว่าเขาไม่ได้โหวตให้พลเอกประยุทธ์เพราะว่าพลเอกประยุทธ์แต่งตั้งพวกเขา
แต่เขาโหวตให้พลเอกประยุทธ์เพราะพลเอกประยุทธ์สามารถรวบรวมเสียงเกินกึ่งหนึ่ง
ของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรได้ณเวลานั้น
เพราะฉะนั้นเราก็ขอให้สวยืนยันหลักการเดิมที่คุณพูดมาตลอด

การจะใช้อำนาจนี้มา มาโหวตให้กับนายกที่ได้รับความไว้วางใจจากเสียงข้างน้อยเนี่ย

คือตอนที่เสนอแก้รับนูนตรงนี้เนี่ยแล้วไม่ผ่านเนี่ย
แต่มีหกสิบเสียงใช่ไหมที่คุณผลิตเล่าให้ฟังนะครับ มันมีอยู่สักเจ็ด
ท่านได้ ที่อยู่ในชื่อหกสิบเสียงตรงนี้ และคุณผลิตและ ครับ
ก้าวไกลก็หวังว่าทั้งหกสิบท่านเหล่านี้จะยังคงยืนยันเหมือนเดิม ครับ
หรือท่านอื่นที่อาจจะเพิ่มเติมเข้ามามันก็จะพอหกสิบหกเสียง
จะถามว่าเอ้าผมขอดูอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยได้ไหม
นอกจากดูชื่อว่านายกคนนั้นที่ฝั่งของรัฐบาลที่บอกมีสามร้อยสิบเสียงเสนอ
คือใครก็คือชื่อคุณพิธานี่แหละณขณะนี้ พอดูคุณสมบัติ
ขอดูนโยบายขอดูอะไร นู่นนี่นั่น คุณพระฤทธิ์จากก้าวไกลก็เลยมีคำถามย้อนไปว่า
แล้วตอนปีหกสองคุณโหวต ที่ให้บิ๊กตู่เป็นนายก
พลังประชารัฐก็รวมเสียงได้ข้างมาก
คุณไม่เห็นต้องดูอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยคุณบอกว่า
คุณโหวตจากเสียงข้างมากของสภาผู้แทน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ควรจะยึดหลักอย่างนั้น ครับ
ก็ถูกต้องผมอยากให้ยึดหลักแบบนั้น
แต่ถามว่าเรายินดีจะชี้แจงหรือว่าคลายข้อกังวลเอ่อ
เกี่ยวกับประเด็นต่างๆไหมก็ยินดีนะครับคือทางผมและพรรคก้าวไกล
ยืนยันว่าเรายินดีเปิดบทสนทนากับสมาชิกวุฒิสภาท่านใด
อาจจะมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับเพื่อให้ทุกท่านนั้น
สบายใจนะครับคือผมคิดว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้
ว่าแต่ละคนก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปว่าอะไรที่ดี
ที่สุดสำหรับบ้านเมืองนะครับอะไรเป็นนโยบายที่ดีที่สุดในการ
แก้ไขปัญหาของประเทศ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้อธิบายใน ครับ
มุมของเราว่าทำไมเราถึงเสนอนโยบายเช่นนี้แล้วก็หวังว่า
พอคลายข้อกังวลตรงนั้นได้เนี่ยสวบางคนที่อาจจะมีความ
ลังเลใจอยู่นะครับก็จะมีความสบายใจมากขึ้นที่จะยึด
หลักการประชาธิปไตย ไทยสร้างไทยก็คิดว่าหลักการต้องเป็น
อย่างนี้ไหมฮะทางคุณหลักการต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือจริงมัน
มันไม่ควรเป็นอะไรซับซ้อนเลยคือคือต้องบอกก่อนว่านี่คือกลไกที่
เผด็จการและคอสชวางไว้ ขอ ร่างรัฐมนูลเป็นของตัวเอง
ครับแล้ววันนั้นมีคนหลายคนอยากออกมาต่อต้านเรื่องรัฐมนูล
เรื่องนี้เรื่องสองเจ็ดสองเรื่องสวคนต่อต้านไม่ได้บอกว่าเป็นภัย
ความมั่นคงณวันนั้นจนรัฐมนูลออกมาเป็นอย่างนี้
นี่คือนี่คือผลพวงของรัฐมนูลเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
พรรคเสียงข้างมากจับมือได้คนนั้นก็ควรจะเป็นรัฐบาล
คุณพิทาควรเป็นนายกนี่คือหลักการทั่วไป
คุณสงวนความเห็นแล้วแบบว่าออกมาอย่างนี้
เพราะว่าเขาต้องการสามร้อยเจ็ดสิบครึ่งหนึ่งของสองสภา

มันเท่ากับว่าไม่ได้ไปเพิ่มเสียงสำหรับการ

มันก็เหมือนกับไม่โหวตให้นั่นแหละ ใช่
ใช่ผมผมต้องบอกว่าวันนี้การที่คุณไม่ก็ไม่ต่างกัน
เพราะว่าการเลือกนายกต้องใช้ครึ่งหนึ่งของสองสภา
ไม่ใช่ว่าคุณไม่มาโหวตแล้วมันจะองค์ประชุมมันน้อยลงไม่ใช่
มันใช้ครึ่งหนึ่งของสองสภาฉะนั้นต้องสามเจ็ดหกอยู่ดี
ที่ให้สันธมติกับพรรคก้าวไกลมานะ
เดี๋ยวผมกลับมาต่อช่วงหน้าผมอยากถามเหลือเกินว่า
ทำไมเขากลัวก้าวไกลเป็นรัฐบาลกันจังเลย
มันเกิดอะไรขึ้น รู้สึกไหมว่าเหมือนกับเขากลัวว่า
เออก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้วมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือเปล่า

ก็ผมไม่ได้มีความคิดหรือนโยบายตรงกับเขาผม

สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่เลือกตั้ง

ต้องเป็นกระจกเงาสะท้อนกลับไปบ้างสิครับ
เขาต้องเป็นกระจกเงาสะท้อนกลับไปบ้างว่า
เหมือนเด็กงอแงกินขนมเรียกเรียกกินอมยิ้มอย่างเดียว
มันก็ต้องดูความเหตุและผลของแต่ละท่านผู้ใหญ่หลายๆพรรคเขาให้ความสัมภาษณ์ไปแล้วว่า

แล้วถ้าเขาจะแหกข้อบังคับเขาพรรคเขาอย่างไร

ประชาชนเลือกเข้ามาถึงจะล้านเสียงสองล้านเสียงก็เลือกเข้ามาในนโยบายนี้
แล้วจะไปช่วยคนที่มันนโยบายไม่เหมือนกันแล้วจะไปอยู่ยังไง
ก็เขามีแค่สิบสี่ล้านเสียงแต่คนมาเลือกตั้งกี่สี่สิบล้านเสียง
แล้วเกิดผมคนที่เขาเลือกผมมาสี่ล้านเสียง
เพราะเขาไม่เอานโยบายทางทางพรรคของคุณพิธา
แล้วเกิดผมไม่โหวตคุณพิธาแล้วผมจะกลับบ้านไง

สื่อมวลชนก็ต้องอย่าหลงกลเขา
นี่ฮะคุณสุชาติชมกลิ่น
เป็นแกนนำพักรวมไทยสร้างชาติที่แคนดิเดตนายกก็คือบิ๊กตู

กว่าจะมีนายกคนใหม่ไม่รู้ว่าคุณพิทาจะโหวตผ่านไม่ผ่านอย่างไร
ทีนี้มันมีอยู่มุมหนึ่งก็คือนอกจากเสียงสวหกสิบหกเสียงต้องหาให้ได้เนี่ยนะฮะ
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะสอสอฝ่ายรัฐบาลเดิม
ที่จะเป็นฝ่ายค้านในอนาคตที่คนละซี่กับก้าวไกลที่จับเนี่ย
มาโหวตให้ได้ไหมมาโหวตให้นายกตรงนี้ได้ไหม
เพื่อจะได้ปิดสวิตช์สวอย่างแท้จริงไม่ต้องไปเอาเสียงสว
คุณสุชาติหรือคุณธนกรที่เป็นแก่นำพักรวมไทยสร้างชาติ
รองหัวหน้าพักเนี่ยบอกจะให้ไปโหวตได้ยังไง
ก็ผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายพักเขา
แล้วเขาไม่ได้เสียงทั้งหมดเลยเขาได้แค่มาเท่าไหร่นะสิบสี่ล้านเสียง
ผมชี้แจงเป็นขั้นตอนนะครับอธิบายหลักของระบบรัฐสภาให้มันชัด

ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคือการที่พรรคก้าวไกลเข้ามาเป็นอันดับหนึ่ง
ได้รับจำนวนคะแนนเสียงแล้วก็จำนวนสสเยอะสุดเนี่ย
ทำให้เรามีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเป็นรัฐบาลอัตโนมัติแต่ในฐานะพรรคอันดับหนึ่ง
มีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะครับ
พอตรงนั้นแล้วเนี่ยมาขั้นตอนที่สองก็คือว่าในเมื่อ

ถ้าเราสามารถรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่ง
ของสภาผู้แทนราษฎรก็คือเกิน สองร้อยห้าสิบ เนี่ย
ก็จะทำให้เรามีความชอบทำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็มีการพูดคุยกับรวมกันทั้งหมดหกพรรค
รวมพรรคก้าวไกลด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย
เสรีรวมไทยพักประชาชาติพักไทยสร้างไทยพรรคเป็นธรรมเนี่ย
รวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบ
ก็เกินกึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นความชอบธรรมที่เราบอกในการเป็นรัฐบาลเนี่ย
ไม่ได้เป็นเพียงเพราะว่าพรรคก้าวไกลมาอันดับหนึ่งนะครับ
อย่างที่คุณสุชาติพูดว่าเนี่ยแค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง
แต่ความชอบธรรมมาจากการที่เราสามารถรวบรวมเสียงได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนสส
อันนี้ข้อที่สองส่วนข้อที่สามเนี่ยจริงครับ
ถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะถ้าเราอยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ
ก็จบแล้วเราก็จะไม่ต้องไปขอ คะแนนเสียงจากสสของพรรคฝ่ายค้านให้มาโหวตให้กับเรา
เขาก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านไปหนึ่งร้อยกว่าเสียงนะครับ
ก็จะชูใครเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็สุดแล้วแต่ เพราะถ้าไปเปิดสภาเลือกนายกก็โหวตกัน
กฎหมายต้องยอมรับว่ามันต้องไปใช้เสียงสวด้วย ใช่ซึ่งก็เป็นกฎหมายที่
เราก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าจะมีสสจากพรรคการเมืองที่ไม่ได้อยู่ในหกพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย อืม
พร้อมจะยืนยันหลักการว่าเสียงของประชาชนนั้นสำคัญกว่าเสียงของสว
แล้วจะมายกมือให้กับคุณพิธาและรัฐบาลชุดนี้แม้ตัวเองไม่ได้อยู่ในพรรครัฐบาลเนี่ย
เราก็ต้องขอบคุณแล้วก็นับถือสปิริตนะครับแน่นอนผมไม่เคยคาดหวังว่าสสพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีสปิริตลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าเราก็เห็นว่ามีสมาชิกอาจจะไม่ได้เป็นสสแต่ว่าผู้สมัครและสมาชิกของพรรคการเมืองอื่นๆนะครับ
อย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์เป็นต้นที่ก็มีการพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็บอกว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมนะครับ
ก็ยังไงก็ต้องรอดูการตัดสินใจของพรรคเหล่านั้นเราก็เคารพการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพรรคเหล่านั้นพร้อมจะมาช่วยในกรณีนี้ที่มันมีสวมีอำนาจในการเลือกนายกที่มันมาสร้างสถานการณ์พิเศษแบบนี้อยู่เนี่ย
ถ้าเขาพร้อมจะยินดียกมือให้กับเราแม้ตัวเองไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล
เราก็จะต้องขอบคุณมากที่มาช่วยกันยืนยันยืนยันหลักการว่าเสียงของประชาชนมีความหมายครับ
คุณตรีรัฐไทยสร้างไทยในฐานะเนี่ยพักร่วมด้วยกันเนี่ย

ถ้าอย่างที่คุณสุชาติเขาบอกเนี่ยเขาบอกเอ๊ะก้าวไกลเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นเด็กงอง
จะกินขนมอะไรยังไงหรือเปล่า คือถ้าคุณได้เสียงไม่
คุณก็ไปหาเสียงเอาสิคุณจะมาบอกว่าให้พักนู้นพักนี้
พักฝ่ายค้านต้องมาต้องโหวตนายกให้กับคุณให้นายกเขาทำงานก่อน
แล้วไปอภิปรายกันตอนหลังอย่างเงี้ย อย่างโมเดลคุณสุชาติที่
บอกเนี้ยอันนี้อันนี้ใช่ไหม คือ ตามที่คุณไอติมได้นำเรียน
คือว่าพักอันดับหนึ่ง มีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
เขาก็บอกให้สิทธิ์คุณก็จัดตั้งรัฐบาลไป ใช่เขาใช้สิทธิ์การตั้งรัฐบาลฉะนั้นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยผมคิด

เกินเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดที่เป็นสภาสสอย่างเดียวแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยเขาควรเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าที่คุณสุธาพ
เอ่อสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยพรรคคุณ ได้เป็นรัฐบาลคะแนนเสียงคุณน้อยกว่าพรรค

นะครับว่าวันนี้พักการเมืองมีมติแบบนี้

ผมว่านี่คือหลักที่สำคัญที่สุด

คงไม่ได้สนใจอะไรเขามาเลือกยกมือให้เรามายกมือให้เรา

เนี่ยเขาจะสามารถอย่างน้อยอะ

คิดว่าควรจะไป

พักฝ่ายค้านมากกว่าพักที่ไม่ใช่รัฐบาล

ว่าที่เราอยู่ในสถานการณ์พิเศษแบบนี้ก็เพราะว่าอำนาจของสวในการเลือกนายก
เพราะฉะนั้นถ้าสวเคารพหลักการประชาธิปไตยเนี่ย

ไม่ทำให้พักการเมืองที่จะไปนั่งอยู่ซีกฝ่ายค้าน

ผมคิดว่าเพราะฉะนั้นต้องอยากจะเรียกร้องจากสวก่อนนะครับ
แต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดว่ามีพักที่ไม่ได้อยู่ในสมการรัฐบาลก้าวไกล
แต่ยินดียกมือให้เนี่ยนี่เราผมก็พูดจากใจจริงแล้วก็ต้องนับถือ
มีความหมายมีคุณค่ามากกว่าเสียงของสว คือคือ
คือฝั่งจะเป็นสวหรือว่าฝั่งของภาคฝ่ายค้านที่เขาจะไม่ยกมือให้แน่
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเลยเนี่ย

คือจริงต้องแยกสองส่วนคืออันนี้เราเข้าใจดีนะครับว่าอาจจะมีสอสอจากพรรคการเมืองอื่น
หรือว่าสวที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้
สอสอจากพรรคการเมืองอื่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันมันไม่แปลกที่ขั้วรัฐบาลกับขั้วฝ่ายค้านเนี่ย
จะมีความคิดเห็นที่ต่างกันในเชิงนโยบายนะครับมันก็เลยทำให้ต้องอยู่กันคนละคั่ว
แต่ว่าในสถานการณ์ปกติเราก็จะไม่ได้คาดหวังให้สสจากพรรคฝ่ายค้านต้องมาโหวตให้กับ
นายกจากฝ่ายรัฐบาลอยู่แล้วแต่เราแค่มองว่าเออในเมื่อมันเป็นสถานการณ์พิเศษที่สวจะเป็น
อุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ เราก็มองว่าถ้าถ้ามาโหวตให้เราก็จะขอบคุณ

เราไม่ได้ขอการสับสนว่าสวจะต้องเห็นตรงกับพรรคก้าวไกลทุกเรื่อง
เราแค่ขอว่า ถึงแม้คุณจะไม่ได้เห็นตรงกับพรรคเก้าไกลทุกเรื่อง
คุณเคารพหลักการประชาธิปไตยว่าในเมื่อเสียงส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย
เลือกพรรคก้าวไกลบวกกับพรรคอื่นในรัฐบาลมาแล้วเนี่ย

แต่ถามว่าผมยินดีที่จะอธิบาย
ก้าวไกลพร้อมที่จะไปหาสวแล้วไปอธิบายให้ฟังเลย
ว่าเข้าไปจะเป็นรัฐบาลจะทำเรื่องไหน

หนึ่งหนึ่งสองจะแก้ยังไงหรือจะไม่แก้อะไรอย่างนี้ก็ว่า
ประเด็นที่คุณภาคภูมิพูดมาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมก็ฟัง
บทสัมภาษณ์ของสมาชิกวุฒิสภาหลายคนที่แสดงความไม่สบาย
ใจแต่ก็เห็นว่าบางคนที่พูดถึงประเด็นนี้ซึ่งก็ไม่ใช่

เข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่เลยว่าข้อเท็จจริงของนโยบาย
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมี ชุดความคิดของสวบางคนที่กังวลบนพื้นฐานของข้อมูลที่ไม่ได้เป็นจริง
เพราะฉะนั้นเรายินดีอธิบายและผมก็อธิบายทุกครั้ง
ความจริงผมว่าพระเก้าไกรเราทำงานตรงไปตรงมามากนะ
บางคนก็ถามว่าเนี่ยเลือกตั้งทำไมต้องเปิดทั้งสามร้อยกว่านโยบาย

เพื่อให้ประชาชนนั้นเห็นภาพอย่างชัดเจนที่สุด

เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกอย่างที่เรานำเสนอเนี่ยไม่ได้มีอะไร ซ่อนไว้เลยนะครับ

แล้วผมก็ยืนยันว่าการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองเนี่ย
ก็อยู่บนพื้นฐานของการพยายามจะทำให้กฎหมายหมินประมาทประมุกเนี่ย
มันมีสมดุลที่ดีระหว่างการคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน
กับการคุ้มครองประมุขจากฐานหมิ่นประมาท
แล้วก็ในการแก้ไขสามประเด็นที่เราเสนอ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับลดโทษ
หรือว่าการกำจัดการจำกัดสิทธิในการร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ย
ก็เป็นไปตามมาตรฐานสากล
แล้วก็จะทำให้เรามีกฎหมายที่ยังคุ้มครอง

เรามองว่าจะช่วยพัฒนาและรักษาความสัมพันธ์
ระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหาศัตริย์ได้ดียิ่งขึ้นครับ
คุณตรีรัฐฮะเดี๋ยวผมขอดูตัวเลขจำนวนของพรรคร่วม

อยากถามคุณตรีรัตน์ในฐานะรองเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย นะฮะ ครับ

ที่เขาบอกว่าอ้าวพักฝ่ายค้านเนี่ย

ในการที่จะโหวตนายกของทางฝั่งของก้าวไกลเขา

แต่เพราะว่าอันนี้เพื่อจะได้ปลดล็อกเรื่องของสวใช่ไหม

ถ้าหนึ่งห้าสองตรงเนี้ย

แล้วหนึ่งสี่หนึ่งเป็นพลังประชารัฐ

คือเรายึดหลักการนี้ชัดเจน
เราไม่สามารถยกมือให้กับนายก
ที่เป็นผลพวงจากรัฐประหารได้
คือลุงตู่ลุงป้อมเขาทำปฏิวัติรัฐประหารมาเขาเขียนกฎหมายเป็นของตัวเอง
เชื่อว่าหากประเทศไทยจะเดินหน้าได้หลักการต้องมี
รัฐมนูลต้องเป็นของประชาชนแต่ว่าคนพวกนี้ทำสิ่งเหล่านี้มา
ตั้งปปชของตัวเองตั้งกรกตของตัวเองตั้งสวของตัวเอง
ยกมือให้ตัวเองแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยนี่ไม่ใช่เป็นการทำการเมืองที่ดี
ฉะนั้นเนี่ยเราบอกชัดเจนว่าเราไม่มีทางยกมือให้ลุงตู่ลุงป้อม

เขาก็จะมีคำถามในทางกลับกันสมมุติถ้าเกิดทางฝั่งเขาติดล็อก
สมมุตินะสมมุตินะ แล้วทางฝั่งนี้จะ ทางก้าวไกลจะยกมือให้เขาไหม

มันติดเดสล็อกของสวสองร้อยห้าสิบแล้วก็
ฝ่ายค้านมาช่วยกันโหวตช่วยกันยกมือนายกให้ผ่านเถอะอย่างนี้
ผมขออนุญาตเลยก็สวรู้ว่าทำอย่างนี้จะติดล็อก
สวรู้ว่าทำอย่างนี้แล้วประชาชนมาได้อะไร
แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าทุกวันนี้สวทำอย่างนี้เพื่ออะไร
วันนี้ตลาดหุ้นตกเศรษฐกิจพังย่ำแย่มาเจอโควิดมา
แล้ววันนี้คุณทำตัวเองให้เป็นปัญหาอีก
คุณเป็นปัญหาตั้งแต่รัฐมนูลฉบับนี้แล้ว

คือวันนี้เนี่ยคุณรู้ว่าทำอย่างนี้จะติดล็อก
คุณรู้ว่าทำอย่างนี้แล้วเกิดศูนย์อากาศทางการเมือง

การทำแบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อประเทศเลย
คุณควรจะมีสำนึกของประชาธิปไตย
ว่านี่คือต้องเดินเป็นอย่างไร
ไม่ใช่ว่าทำตัวเองเป็นปัญหานี่คือไม่โอเค
อยากให้สวเปิดดูคอมเมนต์นะครับ

ไม่ได้เรียกว่าสวนะเขาเรียกอย่างอื่นแทนนะครับ

ฉะนั้นผมบอกว่าอย่าทำตัวเป็นปัญหา

พอผมเข้าใจนะว่าคุณมาจากคอสช.
ผมเข้าใจนะคุณมาจากการเลือกของอาจจะลุงตู่ลุงป้อม
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าคุณมาจากตรงนี้
แต่ว่าวันนี้ประเทศเดินหน้าไม่ได้เพราะพวกคุณ
คุณตรีรัฐกำลังจะบอกว่าอ่าอย่าเพิ่งมาผลักภาระให้สอสอเนี่ย
เขานั่งมานั่งเถียงกันว่าใครจะโหวตไม่โหวตให้
สวคุณแก้ปลดล็อกตรงนี้
ด้วยตัวสวเอง ถ้าเกิดคุณหวังดีต่ออนาคตของประเทศ

แล้วคุณทำตามมติเสียงข้างมากของพักที่จับมือได้เสียงข้างมาก
นี่คือสิ่งที่เขาควรจะต้องทำไม่ใช่ทำตัวเป็นปัญหาของทุกวันนี้

เพราะว่าเราจับมือด้วยรัฐบาลเสียงข้างมากแล้ว

เดี๋ยวผมขอกลับมาขอพักครู่เดียวเดี๋ยวจะถามก้าวไกลด้วย

สมมุติผมเป็นรัฐบาลบ้างคุณจะ แล้วผมติดล็อกคุณจะโหวตให้ผมไหม อ่า อืม

ท่านผู้ชมครับตอนนี้นอกจากเสียงที่เรียกร้องไปยังสวว่า
ควรจะโหวตตามฉันธรรมติของประชาชน
ว่าเลือกพักไหนเข้ามาแล้วเขาไปจับมือตั้งรัฐบาลกันได้มาก
เป็นเสียงข้างมากของสภาผู้แทนเนี่ย
มันก็มีคำถามมายังสอสอในซีกที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลด้วย

เมื่อสักครู่เนี่ยคุณตรีรัฐจากไทยสร้างไทย
แล้วว่าความจริงแล้วมันไม่ควรเกิดปัญหาถ้าสวจะทำหน้าที่ตัวเอง
ทีนี้ก้าวไกลในมุมกลับกันคือตัวเลขจริงนะขนาดนี้มันคงไม่เกิดแบบนั้นหรอก
เพราะว่ารวมไทยสร้างชาติได้สามสิบหกที่นั่งสสพลังประชารัฐได้สี่สิบภูมิใจไทยเจ็ดสิบ
นะถ้าฝั่งนั้นเขาติดล็อกเนี่ย จะเป็นคุณอนุทินบิ๊กป้อมหรือบิ๊กตู่ก็แล้วแต่
แล้วเขาบอกช่วยหน่อยเอาโหวตนายกให้ผ่านไปก่อน
ที่เหลือค่อยว่ากันในสภาผู้แทนของเราเนี่ย

ประเด็นที่หนึ่งเนาะเราไม่ได้เราไม่ได้เรียกร้อง
แต่เราบอกว่าเป็นสิทธิ์ของพักอื่นที่ไม่ได้อยู่ในรัฐบาล
และเราจะยินดีหากเขาให้การสนับสนุนเราแม้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล
เพื่อยืนยันหลักการว่าเสียงของสมาชิกสภาพุทธรัศดรที่มาจากการเลือกตั้ง

ประเด็นที่สองเนี่ยความจริงคำถามนี้น่าสนใจ
ถ้าเรามองกลับกันสมมุติว่าแทนที่จะก้าวไกลร้อยห้าสิบเพื่อไทยร้อยสี่สิบ
เป็นรวมไทยสร้างชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็พลังประชารัฐ หนึ่งร้อยสี่สิบ

แล้วคำถามสวเขาก็ คำถามคือว่าสวจะยังลังเลอยู่ไหม
อันนี้ผมว่าเป็นคำถามที่ต้องถามวุฒิสมาชิกทุกคน
ว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นคือรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ

คุณผลิตกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นทางฝั่งนั้นได้เท่าเพื่อไทยกับก้าวไกลณขณะนี้เนี่ย

ผมยังไม่ได้ตอบแทนสวแต่ผมอยากให้สวลองถามใจตัวเองว่าจะยังลังเลอยู่ไหม

อันนี้ก็แสดงว่าคุณไม่ได้ใช้มาตรฐานเดียวกันกับทุกพรรคการเมืองแล้ว
ซึ่งมันมันก็มันก็ผิดไปจากข้อเรียกร้องของประชาชนหลายคนว่า
อยากให้มีความเป็นกลางทางการเมืองแล้วก็เคารพเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร

แล้วก็ถ้าจะย้อนไปถึงปีหกสอง
ก็กลับไปสิ่งที่เราคุยกันตอนเบรกแรก

ซึ่งตอนนั้นมีแปดล้านเสียง

รวบรวมพรรคอื่นมาร่วมด้วยเกิน สองร้อยห้า
ก็เห็นว่าสวก็ให้การสนับสนุน

ซึ่งในเชิงสิทธิทางรัฐธรรมนูญ

แล้วก็เป็นความไม่ชอบทำอย่างหนึ่งที่เราพยายามจะเสนอให้ยกเลิกอำนาจเอ่อ

คือความจริงแล้วเราไม่ควรจะมานั่งพูดกันในเรื่องเหล่านี้ใช่ไหม

กฎหมายมันอยู่อะใช่ไหมเขาต้องโหวตเขา

ผมก็ต้องพยายามใจเย็นที่สุดในการพยายามจะอธิบายสิ่งที่ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ปกติมาก
เรื่องที่ผิดปกติมากในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ
ผมคุยกับสวท่านหนึ่งนะครับ
สมาชิกวุฒิสภาซึ่งตอนนี้ท่านเป็นหนึ่งในสวที่แสดงท่าทีออกมาชัดเจนว่า
จะโหวตให้ ด้วยเสียงข้างมากของสภาผู้แทนสวัสดีครับท่านทรงเดชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิ ครับอ่าท่านสวทรงเดชฮะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย
จะโหวตให้ไหมฮะสำหรับเสียงข้างมากของสภาผู้แทนถ้าเขาเสนอนายกมาที่ชื่อพิธาจากทางพรรคก้าวไกล เออ
คืออย่างนี้คุณคุณภาคภูมิ หน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภานะครับคือเราจริงแล้วเราเราทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ
มีหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมายตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด มีการยกเลิกและปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็น ครับ
เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการ
เพื่อให้เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตของประชาชน

แต่งตั้ง องค์กรอิสระต่างๆพวกนี้นะ
จริงแล้วเนี่ยบทเฉพาะการเนี่ยมันเขียนไว้
ส่วนตัวผมเนี่ยครับก็ก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับกับมาตราสองเจ็ดสอง
ปกติท่านก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วบทเฉพาะการตรงนี้
ไม่เห็นด้วยครับแต่ว่า ในครั้งนี้นะครับ
บทเฉพาะการเขาเขาเขียนไว้ให้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยนะครับ
ปีหกศูนย์เป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง

ครับผมครับคุณภาคภูมิเอ่อส่วนตัวผมเนี่ย
ผมได้ตั้งตั้งตั้งตั้งเป้าไว้ว่าถ้า พรรคที่
มีเสียงข้างมาก สามารถรวบรวมเสียงได้เกิน
คือสองร้อยห้าสิบเอ็ดขึ้นไป ครับ
ผมผมผมก็จะให้ครับ เพราะฉะนั้นสวสวทรงเดชเสมอคำจะโหวตให้เลย
จริงอยู่นะครับฉันธานุมัตินั้นเป็นฉันธานุมัติที่
ที่จากจากสิบสี่ล้านคน นะซึ่งสามสิบสองล้านคนไม่เห็นด้วย
แต่เสียงส่วนใหญ่ที่ที่มอบหมายให้พักเก้าไกร
เนี่ยนะครับทำหน้าที่จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะผมผมส่วนตัวเนี่ย
ผมก็จะโหวตให้ อ่าเพราะว่า เอ่อเพื่อให้ประเทศเราเนี่ย
เดินได้ครับคุณภาคภูมิ ไม่ต้องมีข้อแม้แบบที่ว่า
เอาเสียงเสียงข้างมากของสภาผู้แทนผ่านแล้ว
แต่ว่าต้องขอดูข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่อะไรก่อนตรงนี้
สำหรับสวทรงเดชไม่มีเลย ก็ก็ไม่มีครับก็
ผมฝากว่าพักที่เป็นรัฐบาลจะต้องทำหน้าที่ให้ให้ถูกต้อง
สิ่งไหนที่ไม่เหมาะสมก็ ไม่น่าจะมาเป็นนโยบายที่สำคัญอย่างนี้แค่นั้นนะครับ
ท่านสวทรงเดชฮะได้คุยกับเพื่อนสวบ้างหรือยังฮะ

ผมก็ได้คุยกับทั้งสสสวนะครับ ครับ
ในในพวกเดียวกันเนี่ยนะผมผมอยู่สุโขทัย ภูมิภูมิเราอยู่ ครับ
สุโขทัยสุโขทัยก็พรรคเพื่อไทยทั้งจังหวัดนะครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็คุยกับคุณสมศักดิ์เทพสุทินสิจากทางเพื่อไทย
ผมก็คุยกับท่านผมก็คุยกับท่านสมศักดิ์นะครับท่านสมศักดิ์นะครับว่า
ซึ่งการพูดคุยนั้นก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันท่านคุณภาคภูมิ

ผมตอบไม่ได้แต่ว่าผมทราบว่ามีเยอะ
นะครับ มีเยอะเยอะขนาดไหนฮะ

คนไหมฮะคนเลยครับอาจจะยี่สิบสามสิบคนอะไรนี่นะ
เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนใจทีหลังก็ได้

ว่าบางทีเราต้องต้องพูดแบบการทูตนะครับ ครับ
สวไม่มีอะไรครับเพราะผมไม่มีส่วนได้เสียในการบริหาร
ประเทศและพวกผมก็ควบคุมดูแลในการดูแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ
แต่ว่าบางทีท่านท่านสสทั้งหลายบางบางท่านนะครับ
ผมไม่ใช่พูดทุกคนเลยครับครับออกสื่อแล้วก็พูดเนี่ย
มันพูดแรงเกินนะครับคุณภาคภูมิ คือมันต้องพูดแบบไมตรี
ครับคือถ้าทางถ้าทาง ถ้าทางสอสอทางพักก้าวไกลเอาว่าที่สอสอเขาเนี่ยที่
เขาฟอร์มรัฐบาลอยู่มาพูดมาคุยด้วยมาอธิบายให้เข้าใจ
จะจะฟัง ถูกต้องฟังอยู่แล้วครับ ครับ
เราเป็นผู้ใหญ่นะฮะ เราต้องการให้ประเทศเดิน
ให้ให้คนมาเป็นรัฐบาลทำงาน ท่าน ท่านสวทรงเดชฮะ
ประเทศพัฒนาขึ้นนะครับ
ครับท่านท่านสวทรงเดชฮะในขณะนี้ในในกลุ่มของ
สองร้อยห้าสิบสวยังยังเหลือแบบกลุ่มแบบอันนี้ซีกบิ๊ก
ตู่อันนี้ซีกบิ๊กป้อมอย่างเงี้ยยังเหลือไหมฮะเขายัง
เขายังแบ่งอย่างนี้ไหมผมผมไม่ค่อยก้าวไก่นะครับ
เรื่องส่วนตัวคนอื่นก็จริงจริงแล้วก็คุ้นเคยกันทั้งหมด
นะครับสองร้อยสิบคน แต่ว่าอยู่ที่แต่ละท่านนะครับว่ามี
แนวคิดอย่างไร อ่าแนวคิดอย่างผมก็เยอะครับเช่นคุณ
หมออำพลคุณครูหยุยนี่นะ นะครับ อ่าอย่างก็ อย่าง
น้อยก็ยี่สิบสามสิบคนแล้วนะฮะ เขาหลายหลายคน
ครับผมผมก็เห็นด้วยนะหลายคนพูดกันคุณผลิตที่นั่งอยู่ใน
รายการนี้ก็เป็นการบริการวิสามันพรบการศึกษา
ครับเพราะว่าเชิญชวนสวนะ มาช่วยผมว่าเขาไม่ไม่แรงน้ำใจหรอกครับ เชื่อว่าสุดท้ายเนี่ย
เชื่อว่า สุดท้ายโหวต นายกผ่านไหมฮะท่าน ครับเชื่อว่าสุดท้ายโหวตนายกผ่านไหมฮะ ให้ประเทศเดินคุณปริศคุณภาคภูมิ
จะติดเดดล็อกอะไรไหม อ่าครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับ นะครับคุณภาคภูมิ
เวลาหมดจริงขอบพระคุณมากนะฮะ ได้ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณทรงเดชครับ ครับนี่ บอกคุยกับสสในพื้นที่ด้วยคุณสมศักดิ์เทพสุทินจากทางเพื่อไทยอยู่
ผมเสริมนิดได้ไหม ขอบคุณขอบคุณคุณทรงเดชนะครับ อ่าเชิญฮะ
ผมเชื่อว่าคุณทรงเดชคงไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายของก้าวไกลทั้งหมดแต่เขาเคารพเสียงของประชาชนว่าพรรคก้าวไกลบวกพรรคอื่นได้เสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็ผมฝากคุณโซเดตสองสองประเด็นถ้าท่านยังฟังอยู่นะครับ อย่างแรกคืออยากให้ใจแข็งนะครับเอิ่มยืนยันในเอ่อ
การตัดสินใจครั้งนี้ แล้วก็ใครที่วิจารณ์สวด้วยถ้อยคำอะไรก็ตามเนี่ย
อยากจะให้เข้าใจความโกรธของประชาชนตรงนี้ แล้วก็เขาไม่ได้หมายถึงคุณทรงเดชหรือว่าสวที่มีจุดยืนแบบคุณทรงเดช
ณวันนี้นะครับแล้วก็อย่างที่สองคือถ้าสามารถให้เราพูดไปพูดคุยกับสวคนอื่นได้
เพื่อคลายความกังวลทางเราก็ยินดีเสมอครับ อะคุณตรีรัตน์สุดท้ายไทยสร้างไทย เยี่ยมครับ
ก็จริงๆแล้วขอบคุณสวทรงเดชนะครับ อยากให้มีอย่างนี้ให้จนสามารถจะฟอร์มรัฐบาลได้เลยนะครับ แล้วผมก็บอกว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือปัญหาของการเอ่อรัฐธรรมนูญ
ฉบับนี้ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่เราเห็นพ้องตรงกันคือต้องแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจริงๆไทยสร้างไทยเองก็คือเสนอร่างรัฐธรรมนูญนี้เข้ามาในสภาตั้งแต่เราไม่มีสสแล้วแต่ผมคิดว่าตอนนี้นะครับหากพรรคฝ่าย
ประชาธิปไตยจับมือกันให้แน่น ใช้ชนะที่สุดจะเป็นของประชาชนทุกคนครับ
จับตาดูกันต่อไปการเมืองไทยวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับคุณผลิตคุณวิรัตครับ
ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง